มาดูเรื่องราวของอดีตข้าราชการ

คนทำดีแบบนี้เราก็อยากให้ พี อาร์ นะฮะ

พันธุ์ตำรวจโทธวันพัฒมุอายุหกสิบเจ็ดปี
ท่านเป็นอดีตข้าราชการตำรวจสารวัตรอำนวยการ
สถานีตำรวจนครบาลพระขนง
เป็นจิตอาสานี่ออกไปทำความสะอาด
ตามเส้นทางต่างในตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชายชาญ
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
คุณอาถวันบอกว่าเห็นเศษดินหินทรายตกหล่นตามพื้นถนน
ก็เลยอยากจะเก็บกวาดให้สะอาดเรียบร้อยซะ
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ถนนลื่น

เคยเป็นมาก่อนแบบนี้ก็จะดูแลประชาชนในทุกเรื่องนะ
แล้วก็คราวนี้ก็เห็นก็ปล่อยไม่ได้นะครับ
รวมทั้งนำดินเอาไปใส่บนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ให้รถได้ใช้เส้นทางอย่างสะดวกสบาย
ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือตัดย่าบริมถนน
ไม่ให้รกสายตาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
พันธบรวจโทธวันบอกว่าตัวเองมีคติประจำใจ
คืออยากให้บ้านเมืองสะอาดดูแลสบายตาสบายใจ
ทีนี้หลังเกษียณอายุราชการนะครับก็เลยออกมา
แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาที่บ้านในตำบลยี่ล้น
แล้วก็ดูแลกวาถนนเก็บเศษหินดินทรายบนถนน
มาแล้วกว่า สี่ ปีคุณ
บางครั้งเศษหินดินทรายเหล่านั้นก็มาประโยชน์ได้ตรงนี้
คือเอามากลบพื้นที่ขลุขะแบบนี้นะครับ
ด้านของนางวัฒนานุ่มสร้อยอายุหกสิบปีเพื่อนบ้านบอกว่า
พันตำรวจโทธวันเนี่ยโอ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณน้องเขาก็
คุณพี่คุณพี่คุณพี่เขาก็เป็นคนมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อน
แล้วก็ยังมีจิตอาสาน่าชื่นชม

ถอดเครื่องแบบเกษียณอายุท่านก็ยังทำงานเพื่อสังคมอยู่เลยนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ตลอดสำหรับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์